คุณผู้ชมติดตามสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันหน่อยนะคะ
หลังจากวันที่ สิบ เมษายน กรุงเทพมหานครออกประกาศชัดเจนใช่ไหมคะว่า
งดขายแอลกอฮอลจนถึงวันที่ยี่สิบเมษายน
เพื่อไม่ให้เป็นการคอรหากันว่าเอ๊ะทำไมมาตรการไม่ทั่วถึง
ไม่ให้แต่ละจังหวัดอิจฉากันวันนี้ชัดเจนแล้วนะคะ ครับ
จังหวัดทั่วประเทศไทยประกาศงดขายแอลกอฮอล์ทั่วประเทศค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่ทางการออกมาเพื่อที่จะได้หวังว่าจะลดเรื่องของการรวมตัวกัน
เรื่องของการมั่วสุมการปาร์ตี้สังสรรค์ในช่วงเทศกาลสงกราน
ถึงแม้ว่าจะถูกเลื่อนออกไปแล้วก็ตามนะ
คือห้ามขายเนี่ยคือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ สุราเบียร์อะไรต่างๆกินแล้วเมาอะไรพวกเนี้ยนะฮะ ใช่ค่ะ

ไม่ใช่แอลกอฮอลล้างมือค่ะ

นะก็เป็นเครื่องดื่มนะก็คือห้ามขายหมดเลยนะคะ

เผื่อใครที่ไม่ได้ดูแถลงตอนช่วงเที่ยงนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบคค่ะ
แถลงสถานการณ์ติดเชื้อประจำวันที่ สิบสอง เมษายน
เรามีผู้ป่วยใหม่วันนี้ทั้งหมด สามสิบสาม รายนะคะ
มีผู้ป่วยรักษาหายเพิ่มแปดสิบสามราย
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มด้วยสามศพด้วยกันค่ะ
โดยผู้เสียชีวิตรายที่ สามสิบหก เนี่ยเป็นผู้ชายไทยอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีนะคะ
มีโรคประจำตัวคือเป็นเบาหวานแล้วก็ไขมันในเลือดสูง
มีประวัติไปในที่ชุมชนคือไปตลาดนัด
และบุคคลในบ้านก็มีการรวมกลุ่มกันค่ะ
ผู้ป่วยมีอาการเริ่มตั้งแต่หนึ่งเมษายนนะคะ
เป็นไข้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่นครศรีธรรมราช
เมษายนมีไข้สูง สามสิบเก้าจุดสี่ องศา
เสียดท้องแล้วก็มีการถ่ายอุจจาระสีดำ
ซึ่งหมายถึงว่ามีเลือดออกในกระเพาะอาหารส่วนต้นค่ะ
ผลตรวจก็ยืนยันว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันที่ แปด เมษายนนะคะ
จากนั้นอาการก็เริ่มแย่ลงเรื่อยแล้วก็เสียชีวิตในวันที่สิบเอ็ดเมษายนค่ะ
สำหรับผู้เสียชีวิตรายที่สามสิบเจ็ดเป็นผู้หญิงค่ะอายุหกสิบห้าปี
มีโรคประจำตัวเหมือนกันนะคะก็คือโรคอ้วนแล้วก็ไขมันในเลือดสูง
มีประวัติเดินทางไปเยี่ยมญาติที่ชุมพร วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม เริ่มมีอาการไข้
วันที่หนึ่งเมษายนก็ได้ยากลับบ้านไปแต่สองเมษายนอาการเหนื่อยหอบ
มีมากขึ้นก็เลยกลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้ง
คุณหมอส่งตรวจแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจ

จนกระทั่งเสียชีวิตในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนค่ะ

ส่วนรายที่สามสิบแปดเป็นผู้ชายไทยนะคะ
คนนี้อายุไม่เยอะอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ
รับต่อมาจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง

ซึ่งผู้ป่วยรายนี้เนี่ยอาการหนักตั้งแต่แรกรับแล้วนะคะ
คุณหมอพยายามช่วยรักษาด้วยยาหลายขนาดที่มีอยู่
พยายามดูแลทุกระบบของร่างกายแล้วแต่ก็สู้ไม่ไหวค่ะ
อวัยวะในร่างกายล้มเหลวหลายระบบนะคะรวมถึงไตด้วย
สุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็เลยเสียชีวิตช่วงเช้าตอนเจ็ดโมงค่ะ
ตอนนี้เรามีผู้ป่วยสะสมอยู่ทั้งหมดอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รายนะคะ ครับ
ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า รายค่ะ
เสียชีวิตสะสมทั้งหมดสามสิบแปดศพ
ครับคือวันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่สามสิบสามรักษาหายแปดสิบใช่ไหมฮะ
เท่ากับว่าวันนี้เราได้กำไรห้าสิบคนนะฮะคำถามก็คือว่า
แล้วจะเสร็จสิ้นจบสิ้นกันเมื่อไหร่
ก็ต่อเมื่อเรารักษาคนสุดท้ายจนหาย
แล้วไม่มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่ม
พอคนสุดท้ายรักษาหายปุ๊บ
คุณก็เว้นระยะไปอีกสิบสี่วัน

ทีนี้มาเฝ้าระวังป้องกันกันต่อ
คุณหมอทวีสินโคศกสบคบอกว่า
ตัวเลขผู้ติดเชื้อในไทยวันนี้ลดลง

แต่ที่เป็นห่วงก็คือสถานการณ์ในต่างประเทศ
ที่ตัวเลขยังไม่ได้ลดลง
ยังมีคนติดเชื้อในหลายประเทศ

รับว่าตัวเลขที่ลดลงในไทยเป็นผลมาจาก
เรื่องของมาตรการตามพรกรฉุกเฉิน
รวมถึงการได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดี
แต่เห็นลดลงแบบนี้ตัวเลขหลักสิบอยู่หลายวัน
นะฮะอย่าประมาท
โดยเฉพาะเจ็ดวันระวังอันตราย

แม้ว่าจะไม่ต้องระวังอันตรายเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนจากการเดินทาง
เรื่องการจะไปแพร่เชื้อในช่วงสงครานนี่แหละ
เพราะฉะนั้นสบคขอเน้นย้ำว่า

อย่าไปรดน้ำอย่าไปสาดน้ำ
อย่าไปรวมกลุ่มอย่าไปมั่วสุม

เอาเชื้อมาจากที่ไหนก็ไม่รู้
ระหว่างเล่นน้ำน้ำอาจจะมีละอองน้ำมาฮัดเชยเข้ามา
แล้วท่านกำลังฉีดพ่นน้ำอยู่เนี่ย
พ่นน้ำจากสายยางพุ่งไปไกลกว่า สอง เมตรที่เราว่ากันอีกนะครับ
อาจจะได้ละออของท่านเนี่ยไปกับเรื่องของสายยางที่ท่านจะฉีดน้ำไปอีก
เพราะฉะนั้นละอองฝอยที่เกิดขึ้นจากสารคัดหลั่งในตัวของท่าน
ก็สามารถพุ่งกระจายไปได้คนอีกเท่าไหร่จำนวนมากทีเดียว
นั้นน้ำเป็นตัวพาหะสงกรานต์ช่วงนี้เจ็ดวันอันตราย
ทางหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุข บอกว่าขีดเส้นใต้ด้วยเหมือนกันครับ
งั้นตัวเลขที่เราต้องมาลุ้นกันตรงนี้นะครับ
ถ้าวันนี้มันลดลงพรุ่งนี้ลดลงก็ยิ่งดีนะครับ
แต่อย่าให้เป็นภาพที่เราไปลุ้นกันเจ็ดวันอันตรายที่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุแล้วมันเพิ่มขึ้นอย่างนี้
นี่ฮะส่วน นายแพทย์ทะเรศกรัศนัยระวิวงศ์นะครับ
อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
อยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เตียงเป็นเตียงของเอกชน หนึ่งพันสี่สิบ เตียง
หากสถานการณ์ผู้ติดเชื้อรายใหม่ในเดือนเมษากับพฤษภามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น
ก็จะประสานโรงพยาบาลเอกชนที่มีศักยภาพในการเตรียมเตียงไว้รองรับนะฮะ
เพื่อคอยสนับสนุนเพิ่มเติมต่อไป
ยังไงก็ขอให้ไม่ต้องเตรียมเตียงกันก็แล้วกันนะฮะให้น้อยที่สุดก็พอ
คือเรื่องของการไม่ออกไปรวมกลุ่มมั่วสุมในช่วงสงกรานเนี่ย
ส่วนหนึ่งก็อย่างที่ คุณหมอทวีสินโคศกสบคบอก
มันก็อาจจะทำให้เกิดการแพร่เชื้อได้ในช่วงการเล่นน้ำรดน้ำกันนะครับ
แล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้ไปมั่วสุมบางคนอาจจะบอกว่าไม่เล่นน้ำไม่สาดน้ำก็ได้
กินเหล้ากันแล้วกัน รวมกลุ่มกินเบียร์ก็แล้วกันอะไรพวกนี้ไม่ได้นะฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอาอย่างนี้ครับออกมาตรการห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์เลย
เหล้าเบียร์วายอะไรต่างเนี่ยห้ามเลยนะครับจากที่จังหวัดแต่ละจังหวัดออกกันเนี่ยนะครับ
ตอนนี้ครบหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศ
ตอนนี้เอาเป็นว่าตั้งแต่ณขณะนี้เป็นต้นไปไม่มีจังหวัดไหนพื้นที่ไหน
ขายเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วนะครับ ส่วนจะงดขายห้ามขายไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย
ก็แล้วแต่ประกาศของแต่ละจังหวัดอย่างเช่นกรุงเทพมหานครนี่ห้าม สิบเมษายน
ไปถึงยี่สิบเมษายนนะฮะส่วนจังหวัดอื่นก็แล้วแต่ว่าจังหวัดของท่านเนี่ย
เขาจะห้ามถึงเมื่อไหร่นะฮะ ไปดูภาพรวมเรื่องเคอร์ฟิลล์หน่อยนะฮะ
ภาพรวมเรื่องเคอร์ฟิลล์นะครับทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้ช่วงสี่ทุ่มถึงตีสี่
มีผู้ที่ละเมิดเคอร์ฟิลล์ออกมานอกเคหสถาน เก้าร้อยยี่สิบหก คน
โดยออกไปชุมนุมมั่วสุมเนี่ยห้าสิบแปดคนนะฮะมีความผิดมากที่สุดก็คือ
ออกไปชุมนุมมั่วสุมแล้วก็ไปดื่มสุรา ส่วนยอดคนทำผิดนะครับ ค่ะ
ฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์ตั้งแต่สี่เมษายนที่เริ่มวันแรกคืนแรกมาถึงสิบสองเมษายน
มีอยู่เกือบ เก้าพัน คนนะฮะแบ่งเป็นออกนอกเคหสถานโดยไม่มีเหตุอันสมควร แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบหก คน
ถูกดำเนินคดีไป หกพันสี่ร้อยแปดสิบสอง คน ตักเตือนไป หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ คน
ที่เหลือก็คือเรื่องของการออกมาจับกลุ่มมั่วสุมค่ะนะฮะคือ